สวัส

ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้

น่ารักสดใสสมวัย

ไม่เหมือนมายูเลยอะ เออเหมือนมา

นี่คอนเซ็ปต์เด็กผีต้อนรับปีใหม่หรือยังไงเธอ

ทำไมฉันอยากให้เธอเห็นสภาพตากล้องหน้าตากล้องมาก

เขาเหมือนถ่ายไปแล้วก็ตกใจไปอะ ทำไมอะ เออคุณแม่ เออน่ารักอะ
รักอะ เขาต้องมีชุดทุกวันนะวันนั้นมีคน่ มีคนมีใชคือแบบเดี๋ยวนี้เดินออกไปข้างไหนข้างนอกคุณแม่ถ้าเกิดไม่ใส่ชุดไม่ได้
คนชอบทัก เออ วันนั้นใส่ต้นคริ
แต่ว่าที่บ้านคุณรู้แล้วใช่ไหม ว่าคุณเป็นเนี่ย ก็ เราก็ต้องวันนี้หนักไหมล่ะใส่กระโปรงแล้วอะ หนักไหมล่ะ กระโปรงแล้วอะ เลิศนะ เออใส่กระโปรงอะ คุณแม่ ใส่กระโปรงเลิศนะคุณแม่ดูสิ เออวันนี้ใส่กระโปรงเลยอะอยากโชว์เพราะว่าใส่กระโปรง ไม่เราต้องต้อง
เธอกลับพรุ่งนี้เหรอ เอากลับ กลับเมื่อกลับวันเสาร์ เพราะพรุ่งนี้ตั๋วตั๋วแพงคุณแม่
ออกจากสระบุรีไปรถไม่ขยับเลยเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ไปสระบุรีเหมือนกัน
คุณก็ดูต้องรู้จักข่าวก็เห็นเห็นนั่งอ่านข่าวอยู่

ไม่รู้ การจราจรเขาติดขัดขนาดไหน พี่ยังไม่ได้ไป พี่อ่านข่าวไหมไง พี่ยังไม่ได้ไปพี่ ไม่ ไม่ก็คุณอ่านข่าว หรือ

ทำกันบ้านทุกช่องก็เขียนกันหมด ผมตอบเหมือนที่คุณตอบผมไง คุณแม่ก็คุณแม่ถามพี่หนุ่มว่าไปไหมพี่หนุ่มเขาไม่ได้ไปไง เขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้โกหกประชาชน พี่หนุ่มเขาไม่โกหกประชาชน เออเขาก็ตอบตรง ตรงไหนเนี่ย อะไรนะ

หนักสุดอีแอง จี้ตลอดระยะ เวลาเนี่ย เออเหรอ ก็ฉันถึงบอกเขาไม่รู้หรอกว่าโอ้โหวันนี้เขาประกาศกันแล้วว่าเขาเป็น คนอ่าน ข่าวเขาต้อง พูดเรื่องจริง ใช่เออ
ติดเห็นนั่งอ่านข่าวตัวตรงกระแดะ
มาตอบฉันอ๋อไม่รู้ครับผมไม่ได้ไปกูรู้ไม่ได้ไปเพราะอ่านข่าวอยู่ แต่ แต่สคริปต์ข่าว แต่สคริปต์ข่าวเขาไม่ได้ เขียน ให้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่ดูเขาอ่าน ข่าวอยู่ ไม่ พี่

เมื่อวานข่าวอสุจิถามฉันได้ยังไงเขาทำอะไรยังไง
ชีวิตกูเป็นกระเทยกูจะไปทำเป็นได้อะไรอย่างนั้นน่ะ

บางทีจะต้องมีทักษะในการนำเสนอ

อายุอานามก็จะเข้าเลขห้าแล้ว เราอะ อุ้ย ตบปากไม่ถึง
ไปเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้คุณผู้ชม ค่ะ
มีเหตุระเบิดขึ้นนะครับที่แหลมสิมิลานะครับ
ที่จังหวัดสงขลานะฮะ

ครั้ง ครั้งแรกใช่ครั้งแรกก็ระเบิดที่หมายถึงแบบ
ตรงนางเงือกนะครับซึ่งเป็นนางเงือกแล้วก็เป็นหาง
สีทองได้รับความเสียหายนะครับ

ไประเบิดนะครับตรงรูปปั้นที่เป็น
หนูกับแมวนะครับคุณผู้ชมก็

ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทาง
หน่วยเก็บกู้นะครับเขาได้มีการเข้าไป
ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ

นั่นคือลูกที่หนึ่งนะฮะหลังจากนั้น
จึงได้ทำการนิรภัยวัตถุระเบิด

ใต้รูปปั้นนะครับพบวัตถุพยาน
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นชุดควบคุม
การจุดระเบิดเป็นนาฬิกาข้อมือ

มีภาชนะบรรจุดินระเบิดหลักนะครับ

แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนสายไฟปลั๊กไฟตัวผู้

ใส่ชุดควบคุมการจุดระเบิดนะครับแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ของหน่วยข่าวด้วยด้านความมั่นคง
คาดการณ์นะครับว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น เนื่องจากก่อนหน้านี้พบความเคลื่อนไหวนะครับของแกนนำ

โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอจนะ
จังหวัดสงขลาแล้วก็ได้มี

เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ด้วย
นะฮะ นางเลือกนางเงือกหางขาดนะ

ใช่สิส่วนเป้าหมายนะครับ
ของการก่อเหตุของคนร้ายในครั้งนี้นะครับเป้าหมายก็น่าจะเป็นทางการทำลายด้านเศรษฐกิจ
การค้าท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาในช่วงเทศกาลปีใหม่
ซึ่งเมื่อคืนนี้พอเรียกว่าระเบิดไปสองจุด

ก็ได้มีการไปตรวจสอบนะฮะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาไปดูด้วย ค่ะ
ตอนแรกไปเจอสามลูกไปเจออีกสามลูกนะครับ
แต่ยังไม่ระเบิดไปซุกเอาไว้อยู่ในถังขยะ
ก็เลยต้องใช้ปืนฉีดน้ำฉีดเพื่อทำลาย
หลังจากนั้นประมาณ สิบเอ็ดโมงไปเจออีกสองลูก
ลูกนึงเนี่ยถูกฝังเอาไว้ใต้ชายหาดอยู่ใต้ทราย

ก็เลยต้องมีการเก็บกู้แล้วก็ทำลายระเบิดนะครับ
รวมแล้วทั้งหมดรวมที่ระเบิดด้วยเมื่อคืนนี้ทั้งหมดเจ็ดลูกด้วยกัน

ซึ่งทางด้านนายวิรนันท์นะครับเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา

บอกว่าขณะนี้เนี่ยจำเป็นต้องปิดพื้นที่ชายหาดแหลมสมิหลาอีกสักระยะหนึ่ง
เพื่อให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนั้นเคลียร์พื้นที่
จนกว่าจะมั่นใจว่าปลอดภัยสูงสุดนะครับ
รวมถึงมีการวางแผนซ่อมแซมรูปปั้นนางเงือก
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสงขลาที่ถูกระเบิดเสียหาย แล้วก็มีการสั่งการนะครับให้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นระดับที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเลยนะครับของจังหวัดสงขลา โดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่นะครับ
จะมีการจัดงานเขาดาวน์ นะครับ เพื่อที่จะเร่งสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวด้วย อืม นั่นแหละ
ก็เลยต้องมีการปิดแล้วก็ตรวจสอบให้ เรียบร้อยเคลียร์ พื้นที่ด้วย
ชาวตลาดกิมหยง เขาก็บอกกันบอกว่ายิ่งมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย ใช่

คนน่าจะ กลัวเนาะอืม หนักพอตัว ใช่

ตามหัวเมืองใหญ่เนี่ยจะมีเทศกาลกันหมด
เขาตั้งมาอยู่ตั้งปีห้าสิบปีนะ

เมื่อเช้าฟังข่าวที่พี่หนุ่มพูดอะเจ็ดจุด
ถ้าสมมุติมันเกิดระเบิดขึ้นมา
เขาบอกว่าเศรษฐกิจตรงนั้นพินาศเลยนะ

ก็เป็นเรื่องเรื่องฮะก็ยังถือว่ายังโชคดีนะ

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนมาบอกสระบุรีรถแน่นมากค่ะ

คนเขาก็บอกกันยิ่งไปตรงโคราชตรงอะไร
นครสวรรค์เขาเขาก็บอกกันมาว่ารถไม่ขยับเลยเหมือนกัน

วันนี้รับแจ้งเหตุโจรกรรมรถจักรยานยนต์ที่ร้านเซเว่น

อายุปูนนี้แล้วกินนมอัดเม็ดโอ้ตายงงมาก ท้องเสีย
ที่ตลาดน้องสมอนะฮะ
ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ที่เกิดเหตุเนี่ยนายอานนท์ทองปีอายุสามสิบห้าปี
ลักษณะของเขาเนี่ยกำลังดูรถจักรยานยนต์สีแดงเทา

ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับรถตัวเองที่หายไป
เมื่อตำรวจมาถึงก็ได้ให้เอากุญแจเนี่ย
ไปลองไขดูปรากฏว่ารถสตาร์ทเครื่องได้ อ้าว

คงจะมีการขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยผิดคันไป

นายอานนท์เล่าว่าตนเนี่ยได้ขี่รถ จักรยานยนต์มาซื้อของ เหมือนกันเลย
เมื่อออกมาจากร้านนะฮะแล้วก็รถจักรยานยนต์ของตนเนี่ยหายไปแล้วนะ
แต่รถที่จอดทิ้งไว้มีลักษณะคล้ายกันเลย
หลังจากยืนรอประมาณหนึ่งชั่วโมงปรากฏว่า
นายวัชรกรเชิดชูอายุสามสิบห้าปีเนี่ย
ก็ได้ ขี่รถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกัน
สีแดงเทาทะเบียนสองห้าแปดชลบุรีกลับมาที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เพื่อตามหาว่ารถของใคร รถคันนี้ของใคร
ซึ่งไม่ใช่คันที่ขับไปตั้งแต่แรกไง
คุณวัชรากรเนี่ยเล่าว่าน้องชายเนี่ยมาซื้อของ
แล้วก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ผิดคันกลับไป
เมื่อตนมาเจอพบว่าไม่ใช่รถของตน
เพราะว่าล้อกระทะมันมีคนละสีกัน

แล้วก็เป็นรถที่ไปเป็นล้อของเขาเป็นรถที่ไปคือเป็นล้อธรรมดา
จึงรีบขี่มาคืนพร้อมกับขอโทษแทนน้องชาย
ที่ทำให้เข้าใจผิดว่ามีการไปแจ้งตำรวจกันยิ่งใหญ่เลย ค่ะ

ทำไมมันกุญแจมันไปสตาร์ทของอีกคัน

เพราะว่าเธออ่านมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกว่าฉันเห็นอยู่

มัน มัน ปลอม ไม่ใช่ของเราทำไมติดอะไรอย่าง เงี้ย

พี่หนุ่มเล่นละครไม่เก่งปอปลาลอลิงโอ๊ย

นี่ไงวันไหว้ครูเขาไหว้กันเมื่อไหร่
อย่าลืม หกมกรานู่นนะ
ยนแพร่ให้ฉันไหว้บรมบาจารย์ครูหน่อยครูของปลอม
ข้อสังเกตบอกเหตุใดรถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกันเนี่ย
กุญแจมันไขแทนกันได้ยังไง ใช่จริงๆมันต้อง
แล้วน่ากลัวมากแล้วมันถูกต้องแล้วเหรอ
ก็คือเมื่อก่อนตอนเรียนอยู่มหาลัยทุกคนก็จะมีมอเตอร์ไซค์คนละคันใช่ไหม
คือรุ่นใกล้กันเนี่ยคือเพื่อนหนูก็ขับไปไกลแล้ว
ขับไปเรียนขับไปอะไรรู้จนรู้ตัวเองว่าเป็นอาทิตย์แล้วว่าคนละคันกัน
เอ้า ก็โดน ตามจง ตามจับ บ้า จริงเห รอ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไป คุยกันที่ โรงพักว่า ไม่ได้ขโมยค่ะคือมันมันขายได้จริง มี บ่อยแบบ เนี้ย
อ๋อมันถึงมีเครื่องล็อกเงาหัวอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องล็อกแบบชัดเจนเพราะมันบางรูปมันขายกันได้จริงๆ
อ๋อมันสตาร์ทกันติดหมดเลยงั้นมัน มันก็ ขโมยกัน ง่ายเลยสิถ้า อย่างนั้นนะบางคันก็ เออมันก็ต้อง
เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเฟืองกุญแจอาจจะเหมือนเหมือนกันนะคุณแม่ เนอะ
จริงเพื่อนหนูจนขับเติมน้ำมันให้เขาแล้วสับเสร็จสับเลยอะ
ไม่ได้ มอง เนาะ สามสี่วัน ขับไปเรียนขับแล้วจะไปรู้ว่าเอ้ามาดูที่
คนแล้วเพื่อนจะมาทักเอ้ารถรถเธอเหรออะไรอย่างนี้
แค่นั้นเองจุด ต่างเนาะ ใช่ อะ นะ เอาไป

เจอแบบนั้น ตัวสวยงามนะ กินแล้วมันจะปึงปังนะ

ก็ประเทศจีนเขาเลี้ยงแมลงสาปไว้กินกันนะเพราะเป็น
ยาลดความอ้วนอย่างดีนะเธอ แต่อันนี้คือมันดูมันมันก็ดูเรียงสวยงามชาว
ได้โพสต์ภาพรูปภาพสุกี้ที่มีแมลงสาบอยู่สี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะคะโดยเจ้าตัวก็ระบุข้อความบอกว่า
ซื้อมาจากร้านขายอาหารแห่งหนึ่งค่ะซึ่งในตอนแรกเห็นหนวดในถุงก็นึกว่าเป็นกุ้ง
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้สั่งกุ้งนะสั่งสุกี้หมู
พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะขณะที่แม่ค้ากำลังปรุงอาหารเนี่ย
มีนำผักบุ้งมาจากหลังร้านแล้วก็หยิบใส่หม้อทันที
คาดว่าแมลงสาปอาจจะอยู่ในผักบุ้ง
รวมทั้งโพสต์ในช่วงท้ายบอกว่าคงไม่ไปตีหัวแมลงสาป
แล้วจับมาวางเรียงใส่ชามหรอกมั้ง
บ้าแต่มันจะเยอะได้ขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นน่ะสิ
ประเด็นตัวเดียวก็จะตายอยู่แล้ว
ปีกมันยังดูแข็งแรงทุกอย่างมันยังดู
แบบไม่เปื่อยไม่ยุ่ยอะไรเลย
ดูแบบมันไม่น่าหลุดออกมาแบบ

แล้วไปวางหรือเปล่า ผมว่าเขาอะ

ก็อาจจะแบบใส่ถุงมาถึงบ้าน

แล้วก็เลยตักขึ้นมาวางแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ดู

ก็เทใส่เทใส่ด้วยแล้วเป็นเขาอาจจะเทเสร็จปุ๊บ

เขาก็เลยตักขึ้นมาวางแล้วก็ถ่ายให้เห็นอะไรอย่างนี้
แต่คนนี้ เขาก็ เขาก็ สงสัย เออ เขาบอกเยอะแล้ว แต่ ทีเนี้ยแต่มันเยอะไปไหมพี่ หนุ่ม
ทันเพราะอุ้ยสงสัยดีใจไหมคะสงสัยแถมกุ้งมาให้

จริงเอาเข้าปากไปอะไรแมลงวันหัวเขียว

ล่าสุดเจ้าของโพสต์เขาว่ายังไงแองจี้
อะเธออ่านเองสิเธอเขียน เขาบอกไม่ได้จัดฉาก
แต่มีเจตนาเตือนภัยเพราะตนเองเนี่ยก็ไม่อยากถูกด่า
แล้วก็ร้านค้าก็คงไม่อยากจะใส่แมลงสาบลงไปในอาหารเช่นกัน

แล้วคอมเมนต์ที่เข้ามา แต่อย่างที่บอกว่าโอ้โหทำไมแสดงว่า ไม่อย่า

ร้านนี้ก็ไม่ควรจะกินแล้วแล้วบอกว่าถ้าแมลงสาบเยอะขนาดนี้
โอ้ใช่แม่ค้าก็งานเข้าเลยแหละอันนี้ ใช่ไหมล่ะ
ถ้าสมมุติมันไม่ถ้าตัวเดียวก็ยังโอเคพอทำได้นี่สี่ตัว
ถ้าเป็นหนูว่า น่ากลัวมาก อีบ้า

แต่ก็ดีถ้าสมมุติลองดูเขาบอกแมลงสาปเนี่ยทำไปทำมาเป็นซุปเปอร์ฟู้ดนะ

คุณแม่อันนี้มันกินขยะคุณแม่

อ๋อต้องเป็นแบบเลี้ยงแบบสะอาดอะไรอย่างนั้น

พี่ม้ากินใหญ่เลยไหม โอเคพักสักครู่หนึ่ง

นักบวชร่วมมือกับสามีชูรักวางยาพิษในข้าววัด

แองจี้เมื่อ กี้คนพูดถึงร้านที่เจอแมลงสาบเอา มา

นี่ไงคุณแม่ search search ดูในเน็ตเขาบอกว่า
เจ้าของร้านเนี่ยคุณสมจิตดวงแก้วอายุห้าสิบสองปี
เขาบอกว่าล่าสุดก็มีเจ้าที่ทางเขตมาตรวจสอบ
มาตรวจสอบร้านนี้ใช่ไหมร้านที่ไปซื้อเนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยคนที่มาเคยมากินพวกลูกค้าเก่าๆก็บอกว่าไม่เคยมีปัญหา
เวลานี้ทำสะอาดเขาเขาเชื่อว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง
จากการเป็นไปได้ว่าอาจจะมีประเด็น
เคยมีปากเสียงกับแรงงานต่างด้าว
ที่เคยมาทำกิจการแต่ถูกไล่ที่ไป
ตนจึงขอมาเซ้งต่อในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท
แต่จู่ๆชาวเมียนมาคนดังกล่าว
ก็กลับมาขอเซ้งร้านต่อในราคาสองแสน

ก็ไปนางก็เลยเซ้งต่อสองแสนห้า

ก็เขาเซ็งทั้งสองแสนห้าหมื่น คอสองแสนมาเอาสองแสนได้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
ตรงพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันไหนที่เสีย

คนก็เข้าใจผิดคือคนที่คนที่ไม่ชอบคุณแม่ก็เยอะ
คนที่รักคุณแม่ก็มากอะไรเงี้ย ซึ่ง คนที่ไม่ เออ เออ นี่หลอกด่ากูเหรอ จากแมลงสาบแล้วมาเป็นฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ ใช่ไหมครับพี่หนุ่มเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ใครรักเราบ้างใครเกลียดเรา บ้าง เออเนาะ คน คน รักมดดำทั้งนั้นแหละ ก็ถูก ก็ถูกเหรอ

กว่า เพราะเธอปลอมก็ได้ไหม คนปลอมๆอย่างเออ หนุ่มกรรชัย
ครับทั้งวันน่ะ เร็ว อะไรอะ อ๋อไทย รัง แชมป์ ใช่ไหมเตรียม ไทย รั้ง แชมป์
พักเนี้ย คุณไม่ค่อยได้พักเหรอ คุณ ไม่ค่อยได้พักทำงานหนักมากทำไม คือฮะ ทำงาน ทุกวัน

เห็นคุณแบบว่าเปิดแต่ไอ้จงไอจี
องค์การอนามัยโลกฮะเขาได้รับรายงานผลการความปลอดภัยทางถนนของโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยปีนี้จำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยเนี่ยลดลงเป็น อันดับอืม
คือเมื่อก่อนเราสูงกว่านี้ถูกต้องไหม มีผู้เสียชีวิตเนี่ย สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะฮะลดลงจากเดิมเนี่ย สองพัน คน
โดยเมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยมีผู้เสียชีวิตจากท้องถนนเนี่ยนะปีหนึ่งเนี่ย สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก คน
คุณหารด้วยสามร้อยหกสิบเข้าไปสิว่าวันหนึ่ง เรามีคนเสียชีวิตเท่าไหร่เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าความปลอดภัยบนท้องถนนของเราเนี่ยอันตรายอยู่ที่อันดับสองนะวันหนึ่งเท่าไหร่
มีคนตายจากตามท้องถนนเนี่ยเราอยู่เป็นอันดับสองของโลกแต่แม้ว่าสถานการณ์จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยจะลดลง
ยังสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกโดยนักวิชาการความปลอดภัยทางถนนระบุว่า
จะช่วยลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้อย่างน้อย หกพัน ถึง เก้าพัน
คน อ่าแล้วรถรถจักรยานยนต์ทั่วไปไม่มีเบรกใช่ไหม อ๋อ ค่ะ ไม่มีนะแม่
ท่ามกลางปัญหารถจักรยานยนต์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะจาก สิบเก้า ล้านคันเป็น ยี่สิบ ล้านคันเนี่ย
ทำให้ผู้แทนองค์การอนามัยโลกเนี่ยกำชับให้ไทยเนี่ยมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับเยาวชนแล้วก็รถจักรยานยนต์ให้มากขึ้น
เพราะมีผู้ขับขี่รถที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่มากถึงสิบล้านคนประเทศไทย

แต่วันนี้คือเอาจริงนะ มอเตอร์ไซค์มันมันลด มันลด

สำหรับการเดินทางในกรุงเทพ
ไม่สามารถหลังบ่ายสามโมงขึ้นไปเนี่ยในกรุงเทพเราไม่สามารถใช้รถได้
กินไง อยู่กับพี่อยู่ดีไงอยู่ดีกินดีไงเนาะตัวเบลอเทอเลยอะ
ใช่ปีนี้ว่าจะซื้อรถใหม่ใช่ไหม
เอ๊ะคิดไปคิดมาว่าชีวิตไม่คุณซื้อมอเตอร์ไซค์
จริง อย่าไปคิดอย่าไปคิดซื้อรถใหม่ พี่ซื้อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมซื้อไปก็ไม่ได้ ใช้ ไม่ได้ไป ไหน

ไปที่ข่าวต่อไปค่ะราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่
บอกว่าจะมีการปรับค่าจ้าง สิบเก้า อาชีพนะคะ

ก็จะเริ่มต้นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่แหละนะคะ
ก็เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง
อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือค่ะ
โดยปรับปรุงอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือในกลุ่มอาชีพ
ก็จะมีอาชีพเกี่ยวกับพวกช่างเครื่องกล
กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมศิลป์กลุ่มอุตสาหกรรมโลจิสติก
และกลุ่มอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์รวมทั้งหมด สิบเก้า อาชีพค่ะ
ก็ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็สภาพข้อเท็จจริงในปัจจุบัน
ซึ่งทั้งนี้คณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบ มีมติ
ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ให้ปรับปรุงอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือดังกล่าว

มีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป
ก็จะมีอาชีพนะคะสาขาแรกก็คือสาขาอาชีพช่างสีรถยนต์
มีการปรับ ก็บอกว่ามีหลายระดับมีสามระดับด้วยกันนะคะ

บอกว่าก็ไม่น้อยกว่าวันละสี่ร้อยสี่สิบบาทต่อวันนะพี่
ระดับสองนี่เป็นเงินไม่น้อยกว่าห้าร้อยห้าสิบบาท
ระดับสามเป็นเงินไม่น้อยกว่าวันละห้าร้อยแปดสิบห้าบาท อ่า อืม
สาขาต่อไปก็เป็นสาขาอาชีพช่างเคาะตัวถังรถยนต์
พวกนี้นี่ต้องใช้ฝีมือหมด ก็มีการปรับเพิ่มขึ้น
ต่อมาเป็นสาขาอาชีพช่างซ่อมรถยนต์
สาขาอาชีพช่างเย็บก็เพิ่มขึ้นนะ
ระดับหนึ่งเป็นเงินไม่น้อยกว่าวันละสามร้อยสี่สิบห้าบาท
ระดับสองเป็นเงินไม่น้อยกว่าวันละสี่ร้อยสิบบาท
ระดับสามเป็นเงินไม่น้อยกว่าวันละห้าร้อยห้าสิบบาท
ต่อมามีสาขาอาชีพช่างเครื่องประดับค่ะประดับอัญมณี

ระดับสามนี่เป็นเงินไม่น้อยกว่าแปดร้อยยี่สิบห้าบาทต่อวันเลยทีเดียวนะคะ
ต่อมาเป็นสาขาอาชีพช่างเครื่องเรือนไม้

อันนี้ก็ขึ้นช่างสาขาอาชีพช่างบุครุพันธ์
ต่อมาเป็นสาขาอาชีพช่างสีเครื่องเรือน
ก็คือพวกช่างสีที่ทำเฟอร์นิเจอร์เรานั่นแหละ
พวกฝีมือทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วก็สาขาอาชีพช่างบำรุงรักษารถยนต์

สาขาอาชีพช่างซ่อมเครื่องยนต์ดีเซล
สาขาอาชีพช่างเครื่องปรับอากาศรถยนต์ขนาดเล็ก
สาขาอาชีพพนักบริการขนส่งสินค้าทางถนน
สาขาอาชีพผู้ควบคุมรถยกสินค้าขนาดไม่เกินสิบตัน
สาขาอาชีพผู้ควบคุมสินค้าคงคลัง
สาขาอาชีพผู้ปฏิบัติการคลังสินค้า
สาขาอาชีพพนักงานเตรียมวัตถุดิบ
สำหรับอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง
สาขาอาชีพพนักงานผลิตชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง

และสาขาอาชีพพนักงานประกอบเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง
สาขาช่างทำเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงพวกนี้เพิ่มหมด
จริงแล้วเนี่ยไอ้สาขาอาชีพอะรายได้ดีกว่าที่คุณไปเรียนจบแบบว่าเออ มันเฉพาะทางอย่างเช่นช่าง กลช่างแบบว่าช่างช่าง ซ่อมอันนี้เป็นเฉพาะทาง อืม เกี่ยว กับพวก
อุตสาหกรรมทั้งหลาย ช่างเครื่องอะไรอย่างเงี้ย

ใช่แล้วแบบว่ามันเท่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เพราะฉะนั้นเราดูว่าอาชีพที่เงินเดือนเพิ่ม

เป็น เกี่ยวกับฝีมือทั้งหมดเลยอะ เนาะ ฮะ
ครับผม ไปอีก เรื่องหนึ่งนะครับ อะอันต่อ ไป
เป็นเรื่องของนักบวชนะครับ
ไปร่วมมือกับสามีชูรักวางยาพิษในข้าววัดนะครับ
หวังทำลายชื่อเสียงนะครับคุณผู้ชมครับ
นักบวชนะครับรวมหัวกับชู้รักแล้วก็สามีของเธอนั้น
วางยาพิษในข้าวสำหรับแจกคนที่วัด

มีการหามส่งโรงพยาบาลอีกนับร้อยคน
หวังทำให้ชื่อหวังให้วัดเสียชื่อนะครับ
จะได้เข้าควบคุม การเงินของวัดนะครับเขาว่าอย่างนั้น

ในหมู่ผู้เดินทางมาร่วมสักการะที่วัดฮินดูแห่งหนึ่ง

เนื่องในโอกาสฉลองการก่อสร้างอาคารใหม่ที่วัด
หลังจากพบนะครับว่ามีผู้คนจำนวนมาก
รับประทานอาหารที่ถูกวางยาพิษ
เป็นผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบห้าคน
แล้วก็อีกหนึ่งร้อยคนนั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน

ผู้ก่อเหตุนั้นไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับ
หากจะเป็นฝีมือของนักบวชในวัดนั่นเอง
โดยมีการรายงานนะครับว่าทางตำรวจได้มีการจับกลุ่ม
มหาเทวานักบวชฮินดูวัยห้าสิบสองปี

นั่นก็คืออัมริกาซึ่งเป็นชู้รักวัย สามสิบห้า ปี
กับมาเดชาวัย สี่สิบหก ปีสามีของอัมบิกา

ส่วนอดีตนักบวชอีกรายนะครับที่ให้ความร่วมมือด้วย
ยังไม่ถูกจับกลุ่มแต่อย่างใด
สำหรับแรงจูงใจในการก่อเหตุนะครับ
ทราบว่าเกิดจากการที่นักบวชรายนี้
ถูกผู้ดูแลวัดคัดค้าน
ไม่ยอมให้สร้างหอคอยภายในบริเวณวัด
เขาจึงจำเป็นนะครับต้องทำการให้วัดเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ซึ่งจะกระทบถึงตัวผู้ดูแลวัดโดยตรง
ทั้งนี้เพื่อที่ตัวมหาเทวานั้น
จะได้เข้าควบคุมดูแลบริหารเงิน สามจุดสี่ ล้านรูปี
หรือหนึ่งล้านห้าแสนบาทที่วัดแห่งนี้ซะเอง
นี่นะฮะ ใช่นี่เขายังมีบอกอยู่ด้วยนะ ก็หนักอยู่เนอะ
เขาบอกว่าเพื่อจะลงมือเนี่ยอัมพิกานะครับ

เพื่อขอยาฆ่าแมลงจากเขามากระป๋องหนึ่ง
อ้างว่าจะนำไปกำจัดแมลงในสวนของตัวเอง
แต่กลับกลายเป็นว่าเธอแอบนำมันมาผสมกับอาหาร
ที่จะถูกแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาสักการะที่วัดแห่งนี้
ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ทางด้านญาติของอภิกานะครับ
ให้การกับตำรวจว่าเขาได้นำยาฆ่าแมลงมาให้อเมริกา

เขาไม่รู้เลยว่าเธอจะเอาไปทำอะไรแบบนี้
จนเมื่อเขาได้ยินข่าวที่เกิดขึ้น
จึงรีบโทรไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอัมพิกา
ซึ่งเธอบอกแต่เพียงว่าทำเรื่องดังกล่าว
เป็นไปตามคำขอร้องของนักบวช
อ๋อคือนักบวชให้ทำ เพื่อที่จะควบคุมเงินวัดอะไรเงี้ยเนาะ อืม
ใช่ เนี่ยนะครับก็คือสรุปแล้ว อืม
นักบวชเนี่ยไปแอบมีสัมพันธ์กับอเมริกา
อ่าอัมพิกาเนี่ยก็มีผัวอยู่คนหนึ่ง

คือนักบวชเป็นชู้ เออนักบวชเป็นชู้ เออ
แล้วอัมพิกาเนี่ยก็ไปเอาสามีตัวเองเนี่ย

แต่คนที่แบบ เนอะ

อย่างเงี้ยก็คือแบบกินเงินในวัดอย่างเงี้ย เหรอ

เดี๋ยวนี้ เขาก็เลยฆ่ากันไงเพราะว่าเงินวัดคุณแม่เยอะอะไรที่เป็นเรื่องเป็นข่าว
ไม่รู้โถ
โลกนี้มันปุยไฟล์เนาะเดินไปถนนวิภาวดี เป็นปุยฝ้าย วิ่งอยู่บน
วิ่งอยู่บนทุ่ง ลาเวนเดอร์ โอ้ ลาเวนเดอร์
ขอให้เธอวิ่งนานๆนะแล้วอย่ากลับมาจากทุ่งลาเวนเดอร์ของเธอ
นี่ก็ไม่ลาเวนเดอร์หรอกพี่เท่งเถิดเทิงปรากฏตัวแล้วฮะ

นั่น สิ ไม่รู้ พี่หม่ำเขาประกาศตามหาตัวทุกคนตามหาตัวพี่เท่งไม่ได้นานมากเลยนะ
แต่เขาก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าไปอยู่ที่ตลาดของพี่โหน่ง

ไปถ่ายรายการเลยไป ถ่าย ตลาดสด ตลาดพี่เท่งเขาทำ ใช่ ไหมเป็นตลาดของพี่เท่งใช่ไหมแล้วก็มีก๋วย
ตี๋ยวโหน่งก๋วยเตี๋ยวโหน่งอยู่นู่นด้วยใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวโหน่งก็ใกล้ๆ โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ อ้าววันนี้นะฮะคนตาม

เยอะเหลือเกิน ถือว่าเป็นคนในข่าว
ที่รุนแรงเหลือเกิน
ถึงขนาดพี่ชายคนสนิทอย่างพี่หม่ำจกม
ได้ประกาศออกสื่อตามหาตัวเลยนะว่า

ตามหาพี่เท่งน้องชายร่วมแก๊งสามชาติเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ประกาศ
ให้มาร่วมเป็นเจ้าภาพงานศพพ่อดมชวนชื่น
โดยพี่หม่ำได้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ว่า

ทางแก๊งสามช่าจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
แต่ตอนนี้ยังหาตัวคุณเท่งไม่เจอเลย
หากใครเจอช่วยบอกกล่าวเขาด้วยนะฮะ
ล่าสุดเมื่อวานหนึ่งทุ่มตรง
ในงานสวดพระอภิษฐรรมพ่อดมชวนชื่น

อยากเจอพี่เท่งปรากฏว่าพี่เท่งมาฮะ
แล้วก็เป็นการปรากฏตัวในรอบหลายนานพอตัวเลยล่ะ

พี่เท่งเถิดเทิงได้เดินทางมาเคารพสดพ่อดม

มีคุณแจ๊ดคุณจิ้มชวนชื่นคุณจอยชวนชื่นแล้ว

จตุรงค์มกจกครอบครัวบอยพีซเมเกอร์สุนารีราชสีมา
แล้วก็คุณโกติอารามบอยก็มากันเยอะพี่เปิ้ล
นาคงนาคอนน้อยโพงามกอบสุขจารุจินดาย่ง
เชิญยิ้มรวมถึงแฟนคลับของคณะชวนชื่นที่มาร่วมกันไว้อะไรด้วย
หลังจากสวดอภิธรรมเสร็จนะฮะในส่วนของมหรสพ
ก็อย่างที่เขาบอกว่าพ่อดมเขาพูดเอาไว้เนาะ
ว่าเขาอยากจะมีลิเกมี ลูกทุ่งมีนักร้องลูกทุ่ง อืม
มาร่วมใจกันร้องเพลงอย่างเมื่อวานนี้มีคุณสดใสรุ่งโพทอง
คุณสอนชัยเมฆวิเชียนคุณจิรพันธ์วีระพงศ์แล้วก็สัญญาพรนาลาย

เขาบอกเขาขอฮะ เขาเขาสวดถึง สาม สวด ถึง

แจ๊บบอกว่าบอกพี่เช้านะไม่ได้บอกมดดำนะ

อยู่ดีๆปกติแจ๊สชวนชื่นจะมีงานทุกวันเนาะอยู่ดีเนี่ยห้าวันนั้นอะ ก็เป็นห้าวันที่เขา
ไม่มีงานพอดีเลย ช่วงเนี้ยช่วงงาน ก็ไม่มีใคร book งานเขาพอดีเลย มันก็เหมือนกับว่า เหมือนจะรู้อยู่ อ๋อช่วง ปีใหม่เนี่ย

ถูกไหม เดี๋ยว ยี่สิบเก้าจะได้ไปไปสวดกันหน่อยเพราะว่าไม่ว่างเลย อืมนะวันที่ยี่สิบเก้า อะ เอา
มาที่ข่าวต่อไปคุณแอนทองผสมก็ตอนนี้ไปอยู่พม่านะคะ
คุณเอหวานใจก็คิดถึงขนาดที่แบบว่าต้องตามกลับผ่านอินสตาแกรมกันเลยทีเดียว
ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่แบบว่าคบหาดูใจกันมานานมากสิบเจ็ดปีนะคะ
ตอนนี้ก็แม้ว่า จะยังไม่มี งาน วิวาห์ไม่รู้สิ เนาะ นางไปดูlocation ถ่าย ละครเหรอ น่าจะ
ก็แต่ว่าแบบการดูแลใจใส่ของคู่นี้ก็เรียกว่าแบบน่ารักเป็นแบบผู้ใหญ่อะ
แฟนๆส่วนใหญ่ก็แบบว่าแอบอมยิ้มไปตามๆกันนะคะล่าสุดที่คุณแอนทองประสมได้เดินทางไป
เขาบอกว่าไปเที่ยวพม่านะก็ไม่มีคุณเอไปด้วยก็ที่อยู่ห่างกันไม่กี่วันเอง
แต่ว่าแฟนหนุ่มไม่รู้คิดถึงหรือยังไงก็ไปโพสต์ผ่านอินสตาแกรมบอกว่า
ยังไม่กลับอีกแล้วก็แอดแอนทองจะสิ้นเดือนแล้วนะ
ประมาณนี้ก็ไปส่งข้อความไปหาคุณแอนเขาแน่นอนว่าเหล่าแฟนคลับก็ต้องบอกเลยว่า
ติดตามคู่นี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายโดยส่วนใหญ่บอกว่า
แม่เป็นการแสดงความคิดถึงที่น่ารักมากๆเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกตรงๆ
แต่ก็รู้กันดีว่าข้อความแบบนี้แสดงความคิดถึงแน่นอน นี่โอ้โหเขาไปเมืองเมืองหนึ่ง
เมืองที่มันอยู่ในหุบเขาอะ ไม่อันเนี้ย เออใช่พี่แอนลุยเข้าไปเลย
เมย์ต้องไปแล้ว เคยไปแล้วอูต้องใส่โค้ทนะพี่ไปยัง มันเป็นยังไง
มันหนาวถึงขนาดต้องใส่โค้ทหลุยส์วิกตองก็มาถ่ายคือทั้งหมดมันเป็นทะเลสาบใหญ่ๆเลย
แล้วโรงโรงโรงแรมอยู่ในทะเลสาบหมดเลย มันคล้ายๆกับมัล ดีฟ โอเค อะ
มาลดีฟมันคือเป็นทะเลใช่ไหม อันนี้เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของพม่าเออ
แล้ว โรงแรม เออเป็น โรงแรมนี่ไง เขาเรียกอินเล สงสัยไปถ่ายละครนะ เป็นไป ได้
ถ้าคุณมีโอกาสไปคืออินเลมันคือเป็นเป็นอีกเมืองหนึ่งซึ่งหลุยวิกตองยังต้องมาถ่าย
คือยังใช้แบบใยใยบัวใยอะไร อย่างเงี้ย ยังแบบว่า เวลาพายเรือยังใช้ใช้เท้าถีบเรืออยู่เลยอะ ยังทำอะไร เหมือนเดิมอยู่ เออเออ เออ ว้า อืม
แล้วก็เวลาที่จะเข้าไปเนี่ยอากาศมันจะหนาว คิดดูว่าพม่าต้องมีฮีตเตอร์
เพราะว่าเห็นคุณแอนใส่ชุดแบบเป็นเสื้อโค้ชเลย
ต้องเปิดฮิตเตอร์ถ้าไม่เปิดฮิตเตอร์คุณอยู่ไม่ได้

รถเมย์มันหนาวคือมันก็หนาวคือ อากาศเย็นทั้งปี
คุณเปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นน้ำแล้วคุณก็จะเห็นปลาตัวใหญ่

ปลาอะไรอะ ปลาอะไร ฮะ ปลาอะไรก็ ก็ไม่ ได้เป็นนักชีวะอันไม่ได้เป็นอยู่เอาอีก แล้ว

ได้ที่แม่ดิวกับนี่ไงพนักงานโรงแรมใช่ไหม
ที่นี่เหรอ แล้วคุณแม่ว่าไม่หล่อคุณแม่ก็เลยให้ ไม่ใช่
ไม่ใช่เพื่อนฉันเปิดโรงแรมอยู่ที่นู่น
ในเมืองนี้เลยเหรอ ไม่ที่คุณแม่ไปไปดิวผู้ชายไง
เป็นเป็นพนักงานโรงแรมแล้วก็เคี้ยวหมากไง

เคี้ยวหมากแล้วก็คุณ แม่ก็ได้โอน ให้ จะไป ดิวฉัน เออแล้วแบบยังไงรู้ไหม
ปรากฏว่าช่างหน้าฉันน่ะก็แต่งตัวเป็นหญิง
คุณตั๊กคุณตั๊กคุณตั๊กไทยแลนด์ คือข้างนอกแต่งตัวเป็นหญิงนะ หายไปแล้วไปแล้ว
แต่ข้างในเป็นชายร้อยเปอร์เซ็นต์
ปรากฏว่าชาวพม่าเขาก็ไม่รู้จักว่ากระเทยแต่งหญิงเป็นยังไงเมื่อก่อน
ประมาณเมื่อก่อน ปรากฏว่าอ้าวฉันหันไปตั๊กหายไปแล้วค่ะค่ะ

ขึ้นโรงแรมปรากฏว่าสักพักนึงเดินลงมาปุ๊บ

คงช็อกอะคงเห็นตอมบีโด

แบบว่าเหมือนชีวิตนี้ฉันทำอะไรผิดพลาดมาก

เออเออคุณตั๊กนี่คุณไม่ธรรมดาเลยนะ พี่ตั๊กมีเรื่อง

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม

อืม อยู่ดีๆก็คุยกับคุณผู้ชมเฉยเลย

ต่อเลยของพี่ตูนไง อ๋อนี่ไงแม่แองจี้น่ารักทุกวันเลย
หนูหน้าแยง
พี่ตูนได้โล่เลยใช่ไหมปีนี้ยังไงนะ

โครงการเก้าละเก้าทุกคนต้องนึกถึงภาพ
ซึ่งเป็นตัวแทนของคนไทย
ที่ออกวิ่งจากสุดเขตแดนใต้
สู่สูงสุดแดนสยามนะครับ

ไปสิ้นสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
รวมระยะทางทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร

รวมแล้วเนี่ยนะครับได้ยอดบริจาคไป

จากผลเอกประยุทธ์จันโอชา

แล้วบุคคลแห่งปีที่ได้รับ
การยอมรับของสังคมก็ยังมีอีกนะครับ

มีอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์
โอสถานะเอ่อโอโอสถเอ่อ

อะเบรกกันสักครู่หนึ่งมิคทองระยะในชุดทหาร
โอ้คนนี้เขาหุ่นดีสูงเนอะ หล่อชอบคนนี้หล่อ
เดี๋ยวกลับมาครับ
คุณนาเดียนะคะก็โชว์พุงน้อยบอกว่า
ครอบครัวกำลังจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มแล้ว

ตอนนี้ก็มีทายาทคนแรกไปแล้วคือน้องนบนะคะหกขวบ
ตอนนี้คุณนาเดียกับคุณอภิมงคลตอนนี้ก็
กำลังจะมีเบบีคนใหม่แล้ว
เรียกสร้างความฮือฮามาก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดเหมือนว่า

เพราะว่าคุณแม่นาเดียประกาศออกสื่อบอกว่า

สวยสิ นางออก กำลังกายทั้งวัน อุ้ยคุณ อาเดียเขา ดูแลตัว เอง

เคยเอาแบบชวนนางมาทำพิธีกรอะ

แล้วพี่นาเดียดูแลลูกเองตลอดอะ

นางรับได้แต่ตอนต้องสมมุติอัดรายการอย่างนี้
หน้าที่ของนางคือจะต้องไปรับลูกส่งลูกให้เสร็จก่อน
แล้วตอนเที่ยงจะต้องไปกินข้าวกับสามีนะ

ลูกรักสามีนะครับก็คุณตั๊กบงกฎคงมาลัย
ก็คิดถึงลูกชายน้องข้าวหอมแล้วก็สามีเจ้าสัวบุญชัยนะครับ
คือเรียกว่าคิดถึงกันเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ
แต่ล่าสุดคุณตั๊กถึงกับต้องโพสต์ระบายนะครับ
บอกว่าคุณบุญชัยเนี่ยไปหาหัวแรปเตอร์จากฮอลลีวูด
ใช้ถ่ายในเรื่องจุลศิษย์พาร์คภาคหนึ่งมา
เอาไม้ข้าวหอมนี่ เห็นไหมล่ะ โอ้โห
นะครับบอกว่าลูกเนี่ยชอบมาก
แต่แม่ตั๊กเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ยหัวใจจะวาย

แล้วกลางคืนเนี่ยลงมาจะเป็นยังไง
นี่ น้องข้าวหอมชอบมากนะฮะ
หลังจากที่คุณตั๊กโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวไปนะครับ
เจ้าตัวก็ได้มีการมาคอมเมนต์ตอบกลับไปบอกว่า
เขาอุ้มไหวนะสุดยอด

พอพ่อเอามาให้คือชอบมากมีของสะสมเยอะ
รถไฟก็สร้างห้องเก็บแล้วมาไดโนเสาร์อีก
เริ่มกินที่เก็บของตั๊กแล้ว

เยอะแล้วเหรอเนาะ อ่าพอน้องเริ่มโตก็ของ
ก็เปลี่ยนใหม่เนาะ อืมดูสิ ภาคหนึ่งซึ่งดังมาก เขาจะเก็บไว้อยู่เนาะ ไม่เอาแพงไหมอะ แล้วกี่บาท แพงสิ

หลายปี ตั้งแต่ นู่นน่ะ กี่สิบปีแล้วอะ

ไปหาให้มายูบ้างตอนแดนเดลมิดเมื่อก่อน
มายูชอบอะไรมายูชอบอะไร มายูชอบนะพวก

ชอบนะอย่างนี้ ชอบจิ้งจกตุ๊กแก ชอบมาก

ไปหาแบบพ่อหนุ่มเอาบ้าง

ไม่ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมืองไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหนนะ
สวนสยามหรือที่แดนเนรมิต

มี มีแค่ มีเหรอ
ไปขอนแก่นเลยไปเอาให้เด็กมาอยู่ปะ เมืองไดโนเสาร์อยู่ขอนแก่นนะ มี เออ โอ้ พา น้องไป พี่ เออเออเดี๋ยววันนี้จะ พาไป เบาๆให้หนุ่มสิบล้านหนุ่มจ่ายได้
ที่จังหวัดสระบุรีตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ
แฟนก็บ่นว่าเฮ้ยคิดถึงเจ้าตัวกันยกใหญ่เลย
ล่าสุดถือว่าในรอบสองเดือนเลยเนาะ
ที่หนุ่มมิกเนี่ยเข้าประจำการเป็นทหาร

โดยพระเอกดูผอมไปเยอะเลยอะ
แล้วก็แต่ความหล่อก็ยังอยู่
ผอมลงเยอะมาก
แบบบ้านๆด้วยเธอฉันชอบมากหล่อแบบบ้านๆจริงๆเนี่ย
เนี่ยแหละคนนี้ เขาไม่ให้เล่นมือถือไงถึงว่า จริงเหรอ เขาอยู่ใน
เขาไม่ได้เล่นมือถือ เอ๊ะฉันก็เห็นทหารคนอื่นลงสู้ตายนะ เท่ดีนะไว้ผมอย่างเงี้ย
แต่นี่คงเหมือนแบบได้กลับบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย นางได้อยู่ปีนึงไหมเนี่ย

เขาเขาสมัครเลยนี่ใช่ไหมน้องมิกอะ
นางสมัครไปก็ปีหนึ่งใช่ไหม ปีเดียวคุณมดดำมีเลขมา
มาหรือยังคะหนูว่าอ๋อยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบแปดเพราะว่าปีนี้

หวยเยอะมากคุณแม่ข้างหลัง

เย็นๆแล้วหนุ่มคนเต็มเลยหวยเยอะมาก ข้างหลัง ตรงไหน ประตูหลังได้

ย็นตาโฟอร่อยมากข้าวมันกงข้าวมันไก่ เดินไปดูกัน อร่อยมากคุณแม่ โอเค วันนี้ไปกันก่อนแล้วค่ะรอเลขเนาะรอเลข
เรากลับมาเจอกันใหม่